เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บเนี่ยเป็นสิบเลยครับแล้วเป็นน้องนักเรียน
มีคนขับรถไปรับนักเรียนจะไปส่งบ้าน
ท้ายรถนี่ก็มีนักเรียนหญิงนักเรียนชายกันเยอะมากเลย
จู่คนขับเนี่ยขับรถเหมือนสายไปสายมาเด็กเขาคิดว่าสงสัยคนขับแกล้งมั้ง
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับรถพลิกคว่ำตกคลองข้างทาง
กว่าจะช่วยขึ้นมาได้เนี่ย หลายคนเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงฮะ

เด็ก เด็กทั้งนั้นเลยอะ มันระเบิดแล้วคนขับอะ
ในรถข้างหน้ามีอีกไม่ใช่เหรอ ในรถข้างหน้า ฮะ โอ้ย นี่เออ ขับไปท่าไหน เมื่อกี้ดังตึม
มันมายังไงไม่รู้อะ มีรถตัดหน้าหรือเปล่าคันนั้นตัดหน้าเปล่า
ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับทำไมรถคันนี้ถึงตกลงไปในคูคลองข้างทาง
นั่นสิคะ ท้ายรถมีนักเรียนนั่งท้ายเพราะกำลังจะพานักเรียนไปส่งกลับบ้าน
แล้วคนขับอะชาวบ้านถามเลยมีรถตัดหน้าหรือเปล่า
แล้วทำไมรถคันนี้มาตกอยู่ตรงนี้ได้มันเกิดอะไรขึ้น
พลเมืองดีครับพากันลงไปช่วยเพราะคนขับรถคันนี้ก็ติดอยู่ข้างใน
ตอนแรกนะคุณขวัญคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
กระบะคันนี้ตอนที่จังหวะที่ตกจากถนนลงไปคูข้างทางเนี่ย
เด็กท้ายรถบางคนนะฮะโดนชิ้นส่วนของรถกระบะ
ทับเอาไว้กดเอาไว้ด้วยนะโชคดีนะฮะ
ว่าพอมันพลิกตะแคงอีกรอบหนึ่งเนี่ย
เด็กคนนั้นเนี่ยโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้
ค่อยลำเลียงเด็กช่วยขึ้นมาบนฝั่ง
คนขับเองก็ถูกช่วยขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จครับ
จุดเกิดเหตุเป็นคูข้างทางอยู่ที่ตำบลบังพลับ

ช่วยเหลือเด็กนักเรียนมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อายุประมาณเจ็ดขวบถึงสิบเอ็ดขวบขึ้นมาได้เรียบร้อยทุกคน
เด็กปลอดภัยดีอาจจะมีตกใจมีบาดแผลถลอกเล็กน้อยนะครับ
อายุเด็กแค่เจ็ดขวบถึงสิบเอ็ดขวบเองนะ

อายุยังน้อยอยู่เลยนะแล้วถ้าเกิดช่วยไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต้องทุบกระจกช่วยคนขับออกมาครับ
ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ด คนถูกช่วยได้อย่างปลอดภัย
สภาพแต่ละคนก็เนื้อตัวเปียกปอนนะครับ
บางคนก็เลอะน้ำคุณดูสีน้ำสิครับ
ดำปีต้องไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วนะเนี่ย
นำตัวทุกคนส่งโรงพยาบาล
คนขับเด็กจะเรียกชื่อกันว่าตายา
ชื่อจริงคือนายขันติอายุห้าสิบหกปีครับ
อย่างที่บอกคนขับก็ติดอยู่ในรถคันนั้นด้วย
ถูกช่วยขึ้นมาสภาพของเขาตอนที่นำขึ้นมาเนี่ย
เหมือนคนเมาเลยเหมือนคนเมาเลย

ออกมาจากรถว่ายากแล้วปีนขึ้นมาบนฝั่ง

น้องนักเรียนหญิงที่นั่งท้ายกระบะมาเนี่ย
สมมุติว่าชื่อน้องเอนะเด็กหญิงเอเล่าให้ฟัง

และทุกคนเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

ตายาขับรถมารับเพื่อจะพากลับไปส่งที่บ้าน
ก่อนจะเกิดเหตุรถมันถูกขับแบบสายไปสายมา

ตายายเขาขับแกล้งพวกเราหรือเปล่าเนี่ย

แกล้งทำไมนะเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะพวกเธอว่าไหม

รถตกไปคูคลองข้างทาง

โชคดีว่ามีพลเมืองดีมาช่วยได้ทัน

ไม่ได้ชนกับอะไรเลย

จู่รถที่ผมขับมันตกลงไปในคูน้ำได้

ผมรักเด็กทุกคนบนรถลูกเหมือนหลานผม

โอ้ยคุณรักอะส่วนรักนะ

ตายาตายาดื่มหรือเปล่าตายาดื่มมาหรือเปล่าหน้าแดงแบบเนี้ย
ทุกคนก็ถามไงด้วยวิธีการพูดด้วยสีหน้าและกลิ่นละมุดหึงหึง

ดื่มมากลุ่มตายายยอมรับครับขอโทษพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กทุกคนด้วยฮะ
ไปรับเด็กกลับมากลับบ้าน คือวิ่งเส้น

แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ไม่ไม่ทราบว่าเออ ก็ไม่ได้ชนอะไรหรอก
เด็กก็ยังตะโกนเอ้ยลุงยาทำไมเป็นอย่างนี้
อะแล้วมันมันถึงลงเป็นในคลองได้
ผมก็งงผมก็งงผมเหมือนกัน
เราก็กลุ่มอยู่นิดนึงแต่ว่าเออแต่ว่าเออเรารับผิดชอบเขาได้
ผมก็ไม่อยากว่า เออหนึ่งคนสองคนเท่ากับชีวิตผม
แต่ว่าผมพลาดเอง ผมก็เออเหตุการณ์นี้
ผมก็คงพอจบแค่นี้
ขอให้ชีวิตวันพรุ่งนี้ให้มันดีๆขึ้น
ลุงยาได้บทเรียนใหญ่เลยนะฮะประมาทกับชีวิต
จริงแล้วพลาดนิดนึงคือณตอนนี้ยังดีที่ว่าไม่มีใครเป็นอะไร
แต่ถ้าสมมุติว่าช่วยไม่ทันแล้วมีใครเป็นอะไรขึ้นมา

ตำรวจสพชัยพฤกษ์ครับนำตัวตายาหรือว่าลุงยาคนขับรถ

เป่าปูดตัวเลขขึ้นมา สองศูนย์สอง ครับ

ตัวเลขมันเกินค่ามาตรฐานไปเยอะมากนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาประมาทเมาเหล้า

ส่งตัวคุมขังทันทีและยังไม่มีญาติมาประกันตัวครับ
ลุงครับชีวิตของลูกหลานของทุกคนอยู่ในมือของลุงนะ
ประมาทไม่ได้พลาดไม่ได้อันตรายมาก